ย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ

ไปก่อเหตุซุ่มยิงสองพี่น้อง
แต่เสือเวียเนี่ยพลาดท่าถูกยิงสวนจนเสียชีวิตนะครับ
เช้ามืด ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สวนยางพาราในอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช กลายเป็นสุสานของเสือวี หรือทวีแซ่ตันอายุ ห้าสิบแปด ปี เจ้าของฉายามือปืนร้อยศพ หลังถูกยิงเสียชีวิตในพงหญ้าข้างทางเข้าสวนยางพารา ตามตัวเสือวีมีรอยสักยันต์เต็มตัว โดยเฉพาะเสือเพ่นที่มีพุทธคุณด้านมหาอำนาจ
สวนยางในพื้นที่หลังก่อเหตุยืนรอมอบตัวกับตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่พร้อมปืนลูกซองสารภาพว่าเมื่อหนึ่งเดือนก่อนตนเองมีปากเสียงและชกต่อยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
พร้อมโดนข่มขู่เอาชีวิต จึงพกปืนลูกซองติดตัวเอาไว้ป้องกันตัวทุกครั้งที่ออกกรีดยางพารา
กระทั่งวันเกิดเหตุระหว่างสองพี่น้องขี่รถจักรยานยนต์มากรีดยางเช่นทุกวัน
เสือวีกับเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ดักซุ่มอยู่เปิดฉากกระหน่ำยิงใส่จนทำให้รถล้ม
จากนั้นเกิดการยิงตอบโต้กันไปมาสุดท้ายเสือวี่โดนยิงล้มลงเสียชีวิตจมกองเลือด
เพื่อนอีกคนก็โดนยิงได้รับบาดเจ็บเช่นกันแต่อาศัยความมืดหลบหนีไปได้
ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่สอบประวัติเสวีพบว่าเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน
และเป็นมือปืนรับจ้างระดับพระการฆ่าคนมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยศพ
และมีข้อมูลที่เชื่อมโยงถึงนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
สุดท้ายเสือวีก็ไม่อาจรอดพ้นจากคมกระสุนปิดตำนานมือปืนร้อยศพแห่งนครศรีธรรมราช